ต่อกันที่เรื่องราวของทัพชาบาแก้วกันบ้างนะคะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็เชื่อมั่นนะคะว่าทัพชาบาแก้วยังมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าเกมที่จะเจอกับชิลีต้องเล่นให้เต็มที่

เกมแรกในศึกฟุตบอลหญิงชิงช้ำโลกนะคะ
แม้ว่าทีมสาวไทยจะเจอกับความพ่ายแพ้
แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาแล้วก็กับสวีเดนนะคะ
โอกาสจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในฐานะอันดับที่ สาม ที่ดีที่สุด สี่ ทีมจากทั้งหมด หก กลุ่มค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีความมุ่งมั่นเหมือนเดิมนะคะ

ทุกโอกาสไม่มันจะน้อยมันก็มันก็มีความหมายค่ะ
แล้วก็อยากอยากให้มันเป็นตามที่เราต้องการด้วย
นอกจากนี้นะคะในเกมนัดชี้ชะตาที่จะเจอกับชิลีค่ะ
หนึ่งก็หวังว่าลูกทีมจะสามารถเรียกศักยภาพตัวเองออกมาอย่างเต็มที่
และจะเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนค่ะ
ก็อยากให้ มีความสามารถ
ใช้ความสามารถที่เขามีอยู่ในตัวออกมาให้หมด
นะคะเราก็ให้ถูกต้องกับสถานการณ์
แล้วก็คิดว่า น้องเขาอยากทำแบบนั้นอยู่แล้ว
ก็มันคงเป็นเกมที่สนุกค่ะ

ส่งกำลังใจให้กับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทัพชาบาแก้วนะคะ
จะเจอกับชิลีที่สนามโรวาซองปาร์คนะคะ
เพื่อลุ้นผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้าย
คืนวันพระฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะคะ
แข่งขันเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทย
ก็ส่งกำลังใจให้กับพวกเธอกันเยอะด้วยค่ะ